ส่วนชาวรัสเซียที่เมื่อสักครู่เราได้เห็นนะครับเข้ามาประกอบธุรกิจบนเกาะพะงัน
หลายคนหลายฝ่ายหลายคนนั้นก็มีพฤติกรรมที่จะใช้คนไทยเป็นนอมินี
ในการที่จะประกอบธุรกิจที่ผิดกฎหมาย
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังทำในเรื่องของพังงันโมเดลขึ้นมา
เพื่อนำไปจัดระเบียบแล้วก็เป็นการปราบปรามกลุ่มอิทธิพลข้ามชาติเหล่านี้
เราจะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
การเป็นนอมินีนะครับก็จะมีรูปแบบว่าคนไทย ที่เป็นที่เป็น พนักงานของเขาหรือ
หรือจะเป็นหุ้นส่วนของเขาก็แล้วแต่
ก็จะมาติดต่อเช่าที่หรือซื้อที่ของของคนไทยด้วยกันนะครับ
ขั้นตอนการดำเนินการต่างๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มตั้งแต่การขออนุญาตก่อสร้าง
ดำเนินการขอเปิดกิจการต่างเนี่ย
แต่ในข้อเท็จจริงเนี่ยจากการเราจากการที่เราลงพื้นที่ตรวจสอบเนี่ย
ปรากฏว่าเจ้าของตัวจริงกลับเป็นชาวต่างชาติ
ข้อมูลการตรวจสอบเอกสารจดทะเบียนการค้าของเทศบาลตำบลเพชรพงัน
ที่แสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมการเข้าไปถือครองหุ้นให้กับชาวต่างชาติ
หรือนอมินีเกิดขึ้นบนเกาะพงันอย่างชัดเจน
โดยพบว่ามีผู้ประกอบการที่เข้าไปจดทะเบียนการค้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ราย
เป็นชาวต่างชาติเพียงแค่หนึ่งราย
แต่เมื่อลงตรวจสอบพื้นที่จริงกลับพบว่า
ธุรกิจที่ปรากฏชื่อของคนไทยเป็นเจ้าของนั้นกว่าร้อยละเจ็ดสิบ
กลับเป็นชาวต่างชาติที่เป็นเจ้าของแท้จริงอยู่เบื้องหลัง
โดยเฉพาะกลุ่มชาวรัสเซียที่กำลังเข้าไปสร้างอิทธิพลอยู่ในพื้นที่เกาะพะงัน
เกาะพงันมีประชากรตามทะเบียนราชเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน คน
แต่จากการตรวจสอบพบประชากรแฝงมากกว่า หกหมื่น คน
และนักท่องเที่ยวต่างชาติบางส่วนยังแฝงตัวเข้าไปประกอบธุรกิจ
โดยมีคนไทยให้การช่วยเหลือ ซึ่งบางรายใช้วิธีการจดทะเบียนสมรสกับคนไทย
จึงยากที่จะตรวจสอบได้ทำให้ธุรกิจที่พักขนาดเล็ก โฮสเทล บาร์ ร้านอาหาร สปา ธุรกิจดำน้ำ
ส่วนใหญ่จะมีชาวต่างชาติที่เป็นเจ้าของ
โดยเฉพาะกลุ่มชาวรัสเซียที่จะเข้าไปเปิดสถานบันเทิงและรับจัดปาร์ตี้โดยจะเลือกรับเฉพาะคนชาติเดียวกัน
รายได้จากนักท่องเที่ยวจำนวนมหาศาลจึงไหลเข้ากระเป๋าของคนกลุ่มนี้จนนำไปสู่การสร้างอิทธิพลและผลประโยชน์กับคนไทยที่ให้การสนับสนุน
ผมมองว่าผมมองว่าเป็นเป็นเครือข่ายเลยนะครับเป็นเครือข่ายเลย
เพราะว่าจะเห็นได้ว่าหลายๆหลายๆธุรกิจ หลายๆกิจกรรมเขาก็ มีการขยาย ขยายนะครับ

ถ้าจะใช้คำว่ามาเฟียก็ก็ก็คงได้
ปัญหาที่เชื่อมโยงจากเครือข่ายและขยายอิทธิพลของชาวต่างชาตินำไปสู่คดีอาชญากรรมที่เกิดขึ้น
ส่งผลกระทบกับภาพลักษณ์ของเมืองท่องเที่ยวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนระดมวางมาตรการแก้ไขและป้องกัน
จัดทำเป็นพะงันโมเดล เพื่อนำร่องแก้ไขปัญหามาเฟียต่างชาติในเมืองท่องเที่ยวทุกแห่งของประเทศในอนาคต
ชาวต่างชาติเนี่ยซึ่งบงการอยู่เบื้องหลังซึ่งอยู่ข้างหลังเนี่ยไม่เคยถูกดำเนินคดี
แต่ส่วนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าในแนวทางพยานฐานเนี่ย
คนร้ายสี่คนที่ยิงเนี่ยแม้จะไม่ให้การซัดทอดเขาก็ตาม
แต่แนวทางสืบสวนเราไปถึงว่าใครเกี่ยวข้องนะครับ
ถึงแม้ว่าเราจะดำเนินคดีกับเขาในเรื่องการใช้จ้างวานไม่ได้นะครับ
เราก็สามารถรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยดำเนินคดีกับเขาในความผิดฐานอื่นนะ
ซึ่งจะใช้เป็นเป็นความผิดฐานหลัก
ในการที่จะใช้เป็นเหตุผลในการที่จะยกเลิกวีซ่าเขา

เจ้าหน้าที่ยอมรับว่าสิ่งสำคัญที่สุด
คือความร่วมมือจากผู้ประกอบการและประชาชนในพื้นที่
ที่ต้องช่วยกันให้เบาะแสข้อมูล
และความเข้มแข็งจริงจังในการบังคับใช้กฎหมาย

ไม่สามารถฉวยโอกาสใช้เมืองท่องเที่ยว

ไม่ว่าจะในรูปแบบใดก็ตาม
ดารินหอวัฒนกุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน